อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่แถวเขตป่าอนุรักษ์ช่วงนี้ระวังหน่อยเพราะว่าจะมีช้างป่าลงมาหาอาหารกินอาจจะสร้างความเดือดร้อน
เกษตรกรในพื้นที่ก็เลยทำรั้วรังพึ่งป้องกันช้าง คุณผู้ชมเชื่อไหมสามารถป้องกันช้างบุกรุกได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ดีต่อคนและดีต่อช้างด้วย
แต่ถ้าใครไม่กลัวช้างกลัวฟ้ากลัวฝนต้องเตือนนะคะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ฝนหนักขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณแถบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้รับมือกันได้อย่างเต็มที่เลยนะคะเพราะฝนฟ้าตกลงมาถล่มกระจายกันอย่างแน่นอน
เราจะเห็นกลุ่มเมฆนะคะปกคลุมไปทั่วบริเวณประเทศไทยนะคะ
โดยเฉพาะทางภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือแถบอันดามันค่ะ
ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งถือว่าเป็นลมประจำฤดู
มีกำลังแรงขึ้นนะคะทำให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยค่ะ
มีฝนฟ้าขนองแล้วก็มีฝนตกหนักรวมถึงคลื่นสูงด้วย
เพราะฉะนั้นเรือเล็กก็ต้องระมัดระวังค่ะกลุ่มฝนเกิดขึ้นประปรายหลายพื้นที่นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนมาก
แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะ
ภาพรวมวันนี้ภาคเหนือตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ
กระจายกันไปทั่วทุกจังหวัดของภาคค่ะส่วนอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ต้องระวังฝนมากกว่าร้อนส่วนภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้ากันนะคะ
ฉันเพิ่งไปศรีสะเกดอุบลราชธานีมาฝนตกหนักจริงจริงใครขับรถนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังถนนลื่นกันด้วยส่วนภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ก็อยู่ตอนกลางของประเทศกรุงเทพมหานครก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองหนักไม่แพ้กันค่ะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แทบจะทุกจังหวัดของภาคเลย
ส่วนคลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตรนะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนน้อยที่สุดของประเทศไทยในวันนี้นะคะ
โดยเฉลี่ยประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรด้วยกรุงเทพมหานครฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิความร้อนไม่มากนักประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสแต่ว่าถ้ามีฝนตกลงมาก็ทำเอาเดือดร้อนเหมือนกัน
ยังตรวจสอบสภาพอากาศเป็นประจำทุกวันนะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดนะคะ
ที่อยู่ใกล้ใกล้เขตแนวป่าต้องระวังช้างอีกทีรู้สึกเหมือนช้างจะมาแล้ว
เอาเป็นว่าฝากให้น้องพึ่งเขาจัดการดิฉันลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มันมากแค่ไหนให้ลองไปวัดดู ผู้อื่นรักกันมากเท่าไร